ญาติเราลูกเราเสีย เราเสียใจอยู่แล้ว อยากจะได้ศพ กลับมาเพื่อบำเพ็ญกุศลทำพิธี อืม อืมใช่ค่ะ ครับ อ่า
สุพรรณบุรีมันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงครับคุณผู้ชมครับ
ลูกตาย เอาเลยทำไงเนี่ย

แล้วลูกฉันไปไหนมีแต่ผ้าขนหนูปุ้ยก๊อฟคุณผู้ชมฮะ เอ้า
แล้วร่างลูกฉันไปไหนอะนะฮะ
ลองดูนาทีที่เขาเปิดโรงศพอีกทีครับ

ไปรับมาลานะ

หาหมออะ ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน

อ๋อเด็กที่ออกมาที่เสียนี่คืออุ้มไว้ใช่ไหม เออ

เราก็ไหลไปดิ ถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปไว้ยาย ถ่ายคลิปไว้
ลูกตายเสียใจจะตายอยู่แล้ว
ยังเปิดโลงมาไม่เจอลูกตัวเองอีก

ดีนะที่หลวงตาให้เปิดโลงมัดสายสินใหม่
ไม่งั้นพวกเราคงต้องเผาแต่ผ้าขนหนู

ให้แต่ผ้าขนหนูมาแล้วศพอยู่ไหน

คลิปเนี่ยเขาโพสต์เล่าบอกว่า

โดยคลอดลูกแฝดชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
แล้วก็หลังคลอดเนี่ยนะฮะทารกไม่แข็งแรงต้องเข้าตู้อบทั้งคู่
โดยเด็กเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลตลอดเลยตั้งแต่คลอด
หลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์โรงพยาบาลแจ้งพ่อกับแม่บอกว่า
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะลูกคุณเสียชีวิต
สาเหตุเกิดจากเด็กติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วก็ให้พ่อแม่ไปรับศพที่โรงพยาบาล
พ่อแม่อย่าเปิดโลงนะ คุณพ่อคุณแม่อย่าเปิดโลงนะ
โรงพยาบาลเดี๋ยวกลัวท่านจะติดเชื้อ
แต่พอมาถึงวัดพระท่านจะมัตราสังไง
เพื่อทำพิธีทางศาสนานะฮะ
เปิดโลงดูไม่มีศพเด็กครับคุณผู้ชมฮะ
ญาติกับพ่อของเด็กก็ไปขนโลงศพ
เพื่อจะไปถามกับโรงพยาบาลนะฮะ
แล้วก็มีการไลฟ์นะครับหรือว่าถ่ายทอดสดตอนนั้นด้วยฮะ
เอาเลย อันนี้ครับ
เนี่ยครับ ล้านทุ่มนะครับ
มีแต่แบบมีแต่ผ้าขนหนู
แล้วคือว่ามันคืออะไร
เนี่ยอืม รับศพรอบแรก ไม่เจอศพเด็กเลยศพหลานผมก็ยังไม่
เพราะว่าทางโรงพยาบาลให้ให้แค่ผ้าที่ห่อไป
ไปเปิดไปเปิดดูไม่มีศพตอนนี้ยังหา หาศพน้องไม่เจอ
แล้วก็เตือนชาวเน็ตบอกว่าเรื่องนี้อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ
ต้องรอให้ทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงก่อน
ซึ่งในคอมเมนต์นะครับมีชาวเน็ตโพสต์ข้อความหนึ่ง
เป็นการตรวจสอบเบื้องต้นจากสาธารณสุขจังหวัดนะฮะ
บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบว่ามีคนไข้
หรือว่าชื่อตามที่ระบุในคลิปมาคลอดที่โรงพยาบาลชื่อดัง
ของจังหวัดสุพรรณบุรีรวมถึงโรงพยาบาลอีกแห่ง
ที่เจ้าของคลิปอ้างว่าไปฝากคันที่นั่นก็ไม่พบข้อมูลว่า
หญิงคนนี้ตั้งคัน แต่เข้าไปรักษาด้วยอาการตกขาว
ปวดท้องนะและอุ้งเชิงกรานอักเสบอย่างไรก็ตามนะครับ
เรื่องนี้โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะครับที่ถูกกล่าวหา
จะมีข้อเท็จจริงออกมาแถลงนะครับในช่วงบ่ายของวันนี้นะฮะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยบอกว่าตามนะตามนะ
ข่าวนี้ตามแน่นอนฮะเดี๋ยวความคืบหน้าและข้อที่จริงเป็นอย่างไร